ผ่านไปแล้วเมื่อวานนี้ เสื้อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เสื้อ
และทุกออกพรรษาจะมาตามนัดก็คือบั้งไฟพญานาค
เมื่อวานนี้มาแล้วมาทีนะไม่ใช่มาลูกเดียวลูกเดียวนะ
มากันเป็นลำอย่างนี้เลยฮะปุ๊บแบบนี้
แต่ว่าไม่มีเสียงนะฮะเดี๋ยวชมด้วยตาท่านอีกทีหนึ่ง
ฮะ
ลายความมันสอง ดูดูดูดูดูไหลติดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมคะไหลไหลโอ้โห สวยมากขนลุก
มาแล้ว

อีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
เป็นบุญตาบ้างไฟพญานาคมาตามนัด
ก็คือวันออกพรรษาคืนวันออกพรรษาพอดิบพอดีฮะ
แล้วปีนี้ลูกแรกที่เห็นกัน
ก็คือเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที
เฮ้ยเวลานี้เหรอสิบแปด สิบเก้า สิบแปด
นาฬิกาสิบเก้านาทีในพื้นที่ของบ้านตานชุม
ตำบลพลแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
นั่นคือลูกแรกแต่คำว่าลูกและลูกแรกเนี่ย
เข้ามาเป็นดับเบอร์แท็กคือปึ๊บออกมา

Double Tap สองดวง คุ้งน้ำโขง
ก็ทยอยกันมาแบบนี้เมื่อวานนี้นับตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย
นับได้หกร้อยยี่สิบเก้าดวงหรือหกร้อยยี่สิบเก้าลูกเยอะไหม เหมือน เยอะนะแต่จริงๆ น้อย ทำไมอะปี ปีที่แล้วเป็นพัน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามอะ เยอะ ไหมคะ ค่ะ อ๋อเหรอ ปกติเป็นพันปะ ค่ะ
ดวงปีนั้นคนมาดูเป็นแสนปีนี้เนี่ยเนื่องจากโควิดมา
คนก็เลยมาน้อยหน่อยดวงทางบ้างไฟพญานาค
ก็เลยเหมือนจะน้อยลงตามจำนวนคนที่มาดูด้วยนะฮะ
ส่วนช่วงเย็นอันนี้อันนี้อันแรกนะย้อนกลับไป
ย้อนกลับไปคือก่อนที่บ้างไฟพญานาคจะเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์
ตามห่วงเวลาสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ช่วงเย็นลานนาคาเบิกฟ้าริมแม่น้ำโขงที่โพนพิสัย
เฮ้ยคนเยอะเหมือนกันนะ ท่านรัฐมนตรีมาเองฮะรัฐมนตรีช่วย สวยอะ
ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เป็นประธานในการเปิดงานมีอแมนด้า
ไหนมองไม่เห็นต้องไปใกล้หน่อย
มานำการรำพร้อมกับนางรำอีกสองร้อยอีกห้าร้อยชีวิต
สวยสดงดงามเหลือเกิน
และอาแมนด้ารวมถึงนางรำเนี่ยสองเข็มแล้วจ้า
ฉีดเรียบร้อยแล้วตามมาตรการในการ social distancing

สวยสดงดงามประทับใจเหลือหลายคน
แห่ไปดูใกล้เลยไปดูอแมนด้าเหรอ?
ไปดูอ่างน้ำมนต์อ้าวเฮ้ยอแมนด้ารำเสร็จแล้ว
ก็เชิญอแมนด้าไปได้เหลืออ่างน้ำมนต์เอาไว้
คนก็แห่แหนกันไปส่องอ่างน้ำมนต์เลยหน้าอาแมนด้าไป
บางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นก็มองตามบุญตาของท่านก็แล้วกัน

อันนี้ฮะมีคนโคลสอัพเข้าไปให้
อ่างน้ำมนต์ที่ว่านี้มีเลขอะไร
เงียบทำไม ก็ไม่รู้อะเราไม่มีบุญใครมีบุญก็มองด้วยตาตัวเอง
แล้วบุญก็จะออกมาปรากฏที่สมองของเรา

สุ่มแล้ว อ่า ผมไม่มีบุญมากเลย ไม่มีเลยจริง
ถึงว่าในงวดต่างคุณก็เงียบเหมือนผมเหมือนกัน
อาการคล้ายกันนะฮะนอกจากลานพญานาคที่รัตนวาปีแล้วนะฮะ
ก็ไปลานพญานาคที่อำเภอปากฆาตบึงกาล
บรรยากาศดีมากเงียบสงบเลยฮะ
แล้วเวลาขึ้นเนี่ยเป็นลูกไฟขึ้นมา
ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีกลิ่นไม่มีเสียง
แล้วมันก็ค่อยลอยไปแล้วก็สลายกันไปแบบนี้นะครับ

ว่าตกลงแล้วเนี่ยฝั่งไหนยิงปืนยิงไฟมาหรือเปล่า

มันถ้าจับผิดได้มันต้องจับผิดได้นานแล้ว
ยังไม่เคยมีการจับผิดได้แต่มีข้อสันนิษฐานขึ้นมา

เพื่อนบ้านยิงกันมาบ้าง
แต่คราวตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามีความพยายามจะพิสูจน์

จึงเป็นความพิษสวงของปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
มาตามนัดทุกออกพรรษาครับ
ปีนี้เท่าไหร่นะหกร้อยยี่สิบเก้าลูก

คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยบ้างไฟพญานาคที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ช่วงออกพรรษาแบบนี้มันมีความเชื่ออยู่นะคะ
คนไทยส่วนใหญ่ก็เชื่อแบบนี้ว่า
พญานาคาราชเนี่ยท่านปรากฏกายให้มนุษย์ได้เห็น
เนื่องจากว่าท่านจำสินในช่วงพรรษาอยู่นานแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ต่างก็จะมีพิธีบวงสวง
หรือบางพื้นที่บอกว่าก่อนที่จะออกพรรษาเชื่อไหม
เห็นรอยพญานาคก่อนเห็นรอยนำมาก่อนเลยนะคะ
พาไปจุดแรกก่อนพาไปดูพิธีบวงสวงตรงนี้ค่ะ
ตำหนักวังนาคินที่กำแพงเพชรนะคะนี่บรรยากาศช่วงค่ำ
กลุ่มชาวบ้านกว่า แปดสิบ คนนะคะมาร่วมพิธีบวงสวง
พญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ
คนนี้ก็คึกคักได้นะเพราะแต่ละคนเนี่ยโอ้มากันแบบตั้งใจนี่
มีการฟ้อนรำไร่รำแบบนี้ด้วยเพื่อเป็นการบวงสวงนะคะ
พิธีนี้แน่นอนค่ะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ในช่วงออกพรรษาชาวบ้านก็เข้ามา
บางคนเนี่ยเห็นไหมมาร่ายรำโฟกัสหน้าจอดีนี่
ไร่รำอยู่ดีปรากฏว่าเจอสิ่งแปลกมาค่ะ
ร้องส่งเสียงไม่ได้เป็นภาษาคนเลยนะ
ซึ่งเราฟังไม่ออกนี่ไร่รำแบบนี้นะคะ
นี่เชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าลงมาร่วมในพิธีนี่ค่ะไร่รำแบบนี้นะคะ

การจุดประทัดบวงสวงนี่มาแล้วครับ

รอตอนไหนรอตอนปังสุดท้าย

พฤศจิกายนวันเปิดประเทศของประเทศไทยนะคะ

ยังนำบอลบอลสีสายพันธุ์ต่างไหนอะ
บอนสีสายพันธุ์ต่างมาปลูกเสก
เพื่อให้ชาวบ้านได้ซื้อกลับไปบูชาอีกด้วยนะจ๊ะ
มิติใหม่ใช่ค่ะ
นี่ไงนี่ไงบอนสีปลูกเสกเสร็จปุ๊บเอาเลยนะคะ

คือธรรมดาบอลพวกนี้ก็มีราคาอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะนี่คือที่กำแพงเพชรค่ะ

วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามลำลูกกา
ที่นี่มีอะไรมีพิธีทอดพระป่าสามัคคี

เพื่อนำปัจจัยไปสร้างพญาอนันตนคราช

คนไปร่วมเยอะเลยนะคะคับข้างกันเลยทีเดียว

สิ่งที่ฮือฮาก็คือประธานผ้าป่าสามัคคี
คือคุณทศพลจังพาณิชกุล
จู่ท่านก็เล่านี่ท่านนี้ค่ะเล่าบอกว่า

เห็นรอยพญานาคปรากฏที่บริเวณหน้าสารพระพิคเนธ
นี่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ
พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสวงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก่อนออกพรรษานี่ค่ะท่านก็เลยโชว์ภาพนี้ให้เราดูนะคะ
พอดูเสร็จแล้วเสร็จพิธีแล้วแล้วไงต่อจุดประทัดสิ
จุดประทัดแน่นอนก็ต้องไปส่องหาเลขปลายหางประทัดนะคะ
เพื่อลุ้นเลขลุ้นเลขวันที่อะไหรหนึ่งพฤศจิกายนเก้าเก้ากับหกแปดสองนะจ๊ะค่ะ